คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีเหตุหลงป่าเกิดขึ้นบ่อยนะคะ
ที่อุดรธานีก็มีชายวัยสี่สิบปีคนนึงหลงป่าตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ยังหาตัวไม่เจอแต่ว่าสาเหตุที่ชายคนนี้หลงป่าเนี่ย
เขาไม่ได้เข้าไปหาของป่าเหมือนเคสอื่นนะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขากำลังจะเตรียมตัวบวชพระเพื่อแก้กรรมค่ะ
จังหวะที่ต้องท่องบทขานาคเครียดท่องไม่ได้สติหลุดเลยค่ะ
แล้วก็เลยตะเลิศเข้าป่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ตอนนี้ระดมกำลังตามหาตัวกันอยู่นะคะ
ชายคนนี้แหละค่ะ ชื่อนายสถิตอาวแสงนะคะ
หรือว่านายฮอนวัยสี่สิบปีเป็นชาวตำบลกุฎหมักไฟอำเภอหนองวัวซอค่ะ
เขามีอาการทางจิตประสาทด้วยนะคะ
เดินหายเข้าไปในป่าเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ

มีการตั้งกองอำนวยการปฏิบัติการค้นหาเขาแล้วด้วยนะคะ
ที่ศาลวัดภูตภาวทองค่ะ
พวงเทพมณีผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบอกว่า
วันที่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ยญาติญาติพานายสถิตมาบวชแก้กรรม
แต่เจ้าอาวาสวัดภูตภาวทองไม่บวชให้
เพราะว่านายสถิตไม่สามารถท่องขานนาคได้
ก็เลยให้อยู่ที่กุฏิท่องบทขันหน้ากันไปก่อน

แต่นายสถิตอย่างที่บอกว่ามีอาการทางจิตประสาทอยู่แล้วอะค่ะ
ท่องบทก็ไม่ได้เครียดอีกอาการกำเริบ

เดินออกจากกุฏิหายเข้าไปในป่าตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แถมก่อนหายตัวไปโทรศัพท์สั่งลาญาติไว้ด้วยค่ะ

ก็มีการวางแผนการค้นหาแล้ว
มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างส่วนที่กำลังร่วมกันกว่าหนึ่งร้อยนาย
ปูพรมค้นหาไปตามถนนลูกรังที่ตัดผ่านขึ้นป่าเขา
โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
แจ้งมานะคะว่า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตอนประมาณบ่ายสอง
พบผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสันทัศน์ศีรษะล้านสวมชุดขาว
เดินผ่านจุดตรวจโนนหัวช้างห่างจากวัดประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งอยู่ในเขตตำบลโนนสมบูรณ์ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตะโกนถามไปนะคะแต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ตอบรับอะไรเลย
จากนั้นสี่โมงเย็นมีชาวบ้านแจ้งว่าเห็นชายคนนี้อยู่ที่หมู่บ้านโนนหัวช้างค่ะ
และในช่วงค่ำของวันเดียวกันนี่แหละก็เห็นนายสถิตไปนอนที่ศาลาใต้ต้นโพข้างรั้ววัดสิริมงคลที่ตำบลโนนสมบูรณ์
ญาติญาติก็พยายามไล่ตามหาแต่ละจุดนะคะ อาศัยความเชื่อด้วยแหละ
พากันไปบนบานที่รูปปั้นพญานาคราชมุจลินผู้ปกปักรักษาป่าเทือกเขาแห่งนี้
บอกให้ช่วยเปิดป่าดนบันดาลให้พบตัวนายสถิตแบบที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย
เมื่อนี้ลูกหลานมาตามหาคนหายซื้อนายสถิตอาวแสงหรือนายฮ้อนนะครับซึ่งเพิ่นได้หายไปจากวัดแห่งนี้เพิ่นมาเตรียมตัวว่าสิมาบวชนั่นละกับบ่รู้เหตุผลคนใดนะเพิ่นได้หนีไปนะครับก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพระภูมิเจ้าที่วัดภูตะเภาทองปู่พญานาค
นายบุญจงบุญใจพี่เขยของเอ่อนายสถิตที่หายตัวไปเนี่ยนะก็บอกว่าตอนวัยรุ่นน่ะนายสถิตเคยติดยาเสพติดหนักมากจนมีอาการประสาทร้อน
พาไปรักษาแล้วแต่ก็ไม่หายขาดค่ะเลยตัดสินใจพึ่งพาความเชื่อพาไปดูดวงกับหมอดู
หมอดูก็บอกว่านายสถิตเนี่ยมีกรรมนะต้องบวชเจ็ดถึงสิบห้าวัน
พอบวชแล้วปุ๊บนะจะมีอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง
แต่ตัวนายสถิตเองเขาไม่อยากบวชเพราะว่าเขากลัวจะรักษาศีลไม่ได้
แถมยังเครียดสะสมด้วยที่เขาต้องปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดนครนครปฐม
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ขาดรายได้ไหนจะต้องมาโดนบังคับบวช
กลัวรักษาศีลไม่ได้ต้องท่องบทขานนาคอีกเลยเหมือนกับว่าสติหลุดหนีออกจากวัดป่าหายไปเลยค่ะ
ล่าสุดสายวันนี้นะคะได้รับแจ้งมาจากอาสากู้ภัยมูลนิธิอัตตสันโตที่อำเภอหนองวัวซอบอกว่า
ห่างจากวัดภูตภาวทองไปทางทิศตะวันตกข้ามเขาช่องขาดไปราวสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รีบเดินทางไปค้นหาอยู่นะคะแต่ก็ยังไม่พบตัว
สอบถามชาวบ้านว่าไปเห็นที่ไหนเห็นอย่างไรนายสนิททำอะไรอยู่
ชาวบ้านบอกว่าเห็นนายสถิตเดินกินลูกชิ้นอยู่ค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าคงไม่อยากบวชแหละ ก็หนีไป เรื่อยๆก่อนนะ เอ อ ใช่
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่หลงอยู่ในป่าแต่อาจจะแบบไปตามทางเรื่อยแบบนั้น ไปนะคะเอาล่ะทีนี้